คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสุโขทัยเกี่ยวเนื่องกับไอ้ไข่หรือเปล่า
แต่คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าเกี่ยวต้องเกี่ยวนะ

เขาบอกว่าเอาให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศก่อน
นี่เป็นภาพของช่วงที่เขารำกลองยาว
เพื่อที่จะแห่ผ้าป่านะคะเข้าวัดตะเว็ดในอำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านเขาก็มาร่วมงานกันเยอะแยะแล้วก็มารำกันแบบนี้นะคะ
และหลายคนเขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งที่มาร่วมทำบุญ
เพราะได้เลขปลายประทัดที่จุดเส้นไหว้รูปหล่อ
ไข่ซึ่งตั้งอยู่ในวัดให้ประชาชนกลับไหว้บูชา
พอรับทรัพย์กันไปก็ต้องแบ่งส่วนหนึ่งมาตั้งกองผ้าป่าทำบุญสร้างสาราการประเรียน
แต่ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับไอ้ไข่ยังไง
เกี่ยวข้องจากเรื่องของการที่ได้รับโชคลาภจากไอ้ไข่แล้ว
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าการรำแบบนี้เขาต้องซ้อมกันก่อนนะคะ

เขาซ้อมกันก่อนเขามีการซ้อมรำกันก่อนซ้อมร้องกันก่อน
ป้ายซ้ายป้ายขวาให้มันพร้อมกันอย่างนี้เหรอ

ที่บอกแบบนี้มันมีอะไรแปลกเกิดขึ้นช่วงซ้อมนี่แหละ
คุณบันเจิดจาดเสมอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เขาบอกว่าก็เป็นอีกคนนึงแหละที่ได้รับโชคนะได้ตั้งห้าหมื่นบาทจากไอ้ไข่
เขาบอกว่าช่วงที่นั่งซ้อมเพลงกับชาวบ้านประมาณสิบคน

ปรากฏเห็นรอยเท้าเด็กมาเปื้อนกางเกงของชาวบ้านซึ่งนั่งอยู่ใกล้กัน

ตอนลำไปอุ้มหลานอุ้มเด็กหรือเปล่าล่ะหรือยังไง
ก็เลยเราก็เลยต้องไปถามคนที่เป็นเจ้าของรอยเท้านี้
หมายถึงเจ้าของกางเกงที่เปื้อนรอยเท้านี้
ชื่อว่าคุณสุรีพรบริบูรณ์ค่ะ
เขาก็เลยโชว์ให้ดูเลยนี่ไงมันติดอยู่ตรงใกล้ใกล้เข่าอยู่ตรงกางเกงเนี่ย

แล้วเธอก็เล่าว่าช่วงเช้ามาที่วัดนั่นแหละ
กางเกงมันสะอาดดีนะตอนแรกซักมาอย่างดีเลย
จากนั้นพอมานั่งดูชาวบ้านซ้อมแห่กลองยาว
ป้าที่นั่งข้างสะกิดเลย
หนูเอ้ยกางเกงหนูเปื้อนอะไรมา

ในความคิดป้าใช่แน่ป้าว่าต้องใช่แน่
จูงใจคุณสิริพรคุณสิริพรก็เลยบอก
แรกเรามาแล้วกางเกงเราเป็นยังไงบ้าง

ตรงนี้ที่เขาซ้อมกองยาวกันอยู่อะค่ะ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

คุณสุริพรเองคุณสุริพรก็ยังบอกไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่มันก็คิดได้แหละคุณมันคิดได้แหละว่ามันเป็นรอยเท้าเด็ก
ถ้าเกิดเขาไม่ได้อุ้มเด็กมาไม่ได้มีลูกแล้วมันมาจากไหน
ไม่นาน สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แล้วเวลานั้นก็มีการแห่รอบตลาดแล้วเอามาตั้งไว้ที่สาราการประเรียน
แล้วมาปุ๊บให้โชคปั๊บเลยมาสิบสองให้โชคสิบหก
เพราะว่าเรานำเสนอข่าวไปเป็นเลขปลายประทัด
แปดสามหมายถึงว่าที่เขาโชว์อะนะแล้วก็ชาวบ้านก็นั่นแหละฮะนะครับ